อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
วันนี้หาคำตอบกับผู้การแต้ม
และไปติดตามรถดับเพลิงหอน้ำ เก้าสิบ เมตร
ผมจะพาขึ้นไปดูวิวสูงเสียวของเจ้าแขนยาว
แต่เป็นพระเอกในการดับเพลิงของกรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับคุณผู้ชมเล่าสู่กันฟังมาอยู่หน้าจอแล้วนะ
คุณผู้ชมได้ติดตามหลายเรื่องหลายราว
โดยเฉพาะประเด็นที่สังคมให้ความสนใจมากที่สุดมาทั้งสัปดาห์
คงหนีไม่พ้นกรณีคลิปที่มีการเปิดเผย
ว่ากลุ่มตำรวจนั้นทำการทรมานผู้ต้องหา
ทั้งเอาถุงคลุมผู้ต้องหาแล้วก็มีการซ้อมผู้ต้องหาจนกระทั่งเกิดการเสียชีวิตนะครับ
แง่ของคดีคุณผู้ชมได้ติดตามมาแล้วล่ะครับ
ว่ามีการตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตที่สะเทือนวงการศรีกากี

สะเทือนวงการแพทย์ชนสูตรหรือว่านิติเวศด้วย
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่หลายคนยังคงสอบถามว่า
ในกระบวนการยุติธรรมกระบวนการสอบสวน
เรายังมีการทรมานผู้ต้องหาจริงหรือไม่

เราจะได้พูดคุยกับผู้การแต้ม

ท่านก็คือพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

เรื่องของกระบวนการสอบสวนผู้ต้องหา
ยังมีการทรมานผู้ต้องหาจริงหรือไม่
การทรมานผู้ต้องหาเนี่ยอดีตนะ
สมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อว่ามี
เพราะว่าขนาดสมัยก่อนเนี่ย

คือคือมีอำนาจอะพูดตรงๆอะใช้ อำนาจ อ่าฮะ
แล้ว การตรวจสอบหรือสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ไปไม่ถึงผมยอมรับว่าสมัยก่อนๆนี่มีแน่นอน
แต่สมัยนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยมาก

หนึ่งกล้องวงจรปิดก็มี
เวลาสมมติตำรวจเอามาสอบ
พอออกไปเนี่ยเขาสามารถจะมาร้องเรียน

คนทำเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทำ

มันมีระบบการสอบสวนที่สามารถจะให้ผู้ต้องหาเนี่ย
ให้ข้อมูลหรือรับสารภาพได้เยอะแยะมากมายครับ

เพราะว่าอยากจะได้ผลคำตอบเร็ว
ถ้าหน่วยงานไหนที่คิดดีทำเป็นระบบกระบวนการแล้วเนี่ย

ครับ เออ นะครับแต่ต้อง ยอมรับว่ามันก็มีบางกลุ่มบางคนเนี่ยชอบยังใช้ระบบนี้อยู่
ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกคน

ทำอะไร ที่ไม่ดีเนี่ย ไม่มีทางที่จะพ้นไปได้เลย

แต่ว่านิ้วไหนไม่ดีก็ต้องตัดทิ้ง
ท่านผู้การเผยออกมาแต่ก่อนมีการทรมานผู้ต้องหา
แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ
สอนกันใหม่ยังไงครับสำหรับตำรวจฮะ
จริงแล้วเนี่ยสมัยนี้เขามีระบบการสอบสวนที่ทันสมัย
มีระบบการสอบสวนที่ใช้เทคโนโลยีมาช่วยเนี่ยมากมาย
มันไม่จำเป็นต้องมาทรมานหรือมาใช้ระบบที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ย

สมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีเพราะว่าอำนาจรัฐหรืออำนาจเจ้าหน้าที่มันเยอะ
ประชาชนก็อาจจะมีไม่มีปากเสียง ครับ
สมัยนี้มันทำไม่ได้เพราะประชาชนมัน เทคโนโลยีหรือ กระบวนการที่ตรวจสอบมันเยอะ อือฮึ

ผู้กำกับโจ้เนี่ยอายุเท่านี้ขึ้นมาเป็นผู้กำกับเมือง
ซึ่งมันมันมันไม่ใช่อะคุณจะ คุณจะไวยังไงคุณก็ต้องไปอยู่โรงพักเล็กๆก่อนโอ้โหเขาบอกอะ
วิธีการเขามาเนี่ยเขาอาจจะไม่ ไปสืบอะไรมาไปสืบทอดอะไรที่มาไม่ดี
พอเข้ามาอยู่โรงพักใหญ่ๆเนี่ยมันไปอยู่กับประชาชนเนี่ย
แล้วนำมาใช้อย่างนี้มันก็เกิดการเสียหาย
แต่มันยังมีคำว่าเออไม่เป็นไรไม่ต้องซ้อมผู้ต้องหาภายในโรงพักก็ได้
นะห้องอะไรที่เขาเรียกกันเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอ่าเป็นเรื่องสิ่งที่ไม่ดีอะ
แล้วไปทรมานไปทำร้ายหรือไปทำสิ่งไม่ชอบ
เนี่ยสามารถจะเรียกคนที่เกี่ยวข้องหรือต้องสงสัยเนี่ย
ไปทำการสอบสวนได้ก่อนเนี่ยสามวัน
เป็นสิ่งที่อาจจะปกปิดไม่ให้ความรู้ให้คนรู้เท่านั้นเอง
ประเทศไทยเนี่ยข้อกฎหมายในการที่จะไม่ทรมานผู้ต้องหาเนี่ย
เราไม่ได้ยึดโยงกับหลักสากลหลักกฎหมายสากล
ทำให้มีการเรียกร้องมาว่าตอนนี้เราควรจะเอากฎหมายสากล
เอามาใช้ในกฎหมายเรื่องการสอบสวนในบ้านเราหรือเปล่าครับท่านรอง จริงจริง
จริงแล้วกฎหมายของเราในการไม่ไม่ให้ทรมานผู้ต้องหา
หรือการสอบสวนได้ถูกต้องเนี่ยมันเป็นหลักสากลอยู่แล้ว
เพราะถ้าไม่เป็นหลักสากลเนี่ยต่างชาติเขาไม่เชื่อกระบวนการยุติธรรม
เพราะกระบวนการสืบสวนสอบสวนเนี่ยบนเบื้องต้นของกระบวนการยุติธรรม
ดังนั้นทั่วโลกก็ไม่นับถือที่กระบวนการยุติธรรม
เราก็ยังจับเขาลงฝรั่งกระทำความผิดเนี่ย เขาก็ยังต้องยอมรับ ครับ
แต่เพียงแต่ว่ามันมีส่วนน้อยเหลือเกินที่มันไปทำให้
กระบวนการยุติธรรมและความน่าเชื่อถือของตำรวจเนี่ยเสียหาย แต่อืม
หลักแล้วเนี่ยเราก็อยู่อยู่ในขบวนการของสากลอยู่นั่นแหละ
เพราะถ้าไม่สากลเราจับฝรั่งหรือจับชาวต่างชาติมาลงโทษไม่ได้หรอก
ท่านผู้การฮะประชาชนตาดำจะเชื่อคำตำรวจได้อย่างไร
เพราะว่ามันยังมีภาพของการที่ออกมาเป็นข่าวเนี่ย
ทรมานผู้ต้องหาอยู่อีก
ท่านผู้การอยากจะบอกประชาชนตาดำยังไงบ้างฮะ
ตำรวจเนี่ยทั้งหมดมีสองแสนกว่าคน ถามว่าตำรวจ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ไหมไม่ได้เป็น ครับ
ครับ ตำรวจส่วนน้อยที่เป็นแต่ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยใกล้ชิดประชาชนตำรวจเป็นคนที่ประชาชนสนใจ
แล้วเวลาเกิดอะไรนิดหน่อยๆเนี่ยเขาก็จะต้องพุ่งเป้ามาใช่ไหม
ดังนั้นสิ่งที่จะแก้ไขเนี่ยต้องอยู่ที่ผู้บังคับบัญชา ครับ
คนพวกที่ไม่ดีเนี่ยมันหมดไป และทำยังไงที่ให้ประชาชนเชื่อมั่น
มีคนบอกทำไมไม่ปฏิรูปตำรวจองค์กรตำรวจท่านเชื่อไหมว่าองค์กรตำรวจของเราระบบของเราเนี่ย
ดีหนึ่งในสี่ของโลกนะ แต่ที่มันเสียหายนี่มันไม่ใช่เสียหายระบบ โอ้ครับ
มันเสียหายที่คน คนของเราไงมันไม่เข้ากับระบบ โอ้
ครับ อย่างเช่นการแต่งตั้งโยกย้ายอย่างเงี้ย คุณไม่เอาแต่งหลักการที่ดีมาในการแต่งตั้ง
คนที่ทำงานดีคนดีคุณไม่เอามาอยู่ไง คุณไม่เอาคนเอาคนไม่ดีมาอยู่เนี่ย
มันก็เกิดความเสียหายความเสียหายมันก็ไปกระทบกับประชาชน ครับ
ท่านผู้การพูดมาแบบนี้แต่ผมถามย้อนนิดนึง
การแก้คนเนี่ยมันยากกว่าแก้อะไรในโลกนี้เลยนะฮะท่านผู้การ
ครับการแก้คนเนี่ยแก้ยากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนิสัยมันไม่เหมือนกันครับ
แต่การที่จะทำให้ ให้คนดีได้เนี่ยมันดีไม่ไม่หมดทุกคนไม่ได้หรอก
อย่างที่ในหลวงท่านตรัสไว้ว่าจะทำให้คนเลวเป็นคนดีได้ทุกคนไม่ได้
เราจะทำยังไงที่ให้คนเลวไม่มาปกครองคน ครับ
แล้วมันอยู่ที่ผู้บังคับบัญชา ถ้าผู้บังคับบัญชาดีผู้บังคับตรง ครับ
หัวตรงหางก็ไม่กระดิก ถ้าผู้บังคับดีลูกน้องมันก็ไม่กล้า
ที่จะไปทำสิ่งในเสียหายเพราะถ้าเกิดทำเสียหาย
ผู้ใหญ่ก็เอาตายแน่ สมัยผมเด็กๆนี่เรากลัวมาก
เพราะผู้ใหญ่เขาดุมาก ครับ จะเดินเข้าหาผู้กำกับเนี่ยนะ
แทบผู้กำกับเรียกเนี่ยนะเหงื่อแทบ แสดงเหมือนเรามีความผิด
ขนาดนั้น เลยเหรอ ครับ แต่ สมัยนี้ไม่มีเลยเดินหาผู้กำกับ ทักทายกันอย่างพี่
อย่างน้อง มันระบบมันเสียไง โอ้โหวันนี้ขอบคุณผู้การแต้มด้วยนะ

ท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

คุณผู้ชมฮะเรามาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนอาจจะเฮ
หลายคนที่ใช้กระท่อมหรือว่าใบกระท่อมในการเป็นสมุนไพร
ตอนนี้นะครับได้มีการปลดล็อกในเรื่องของข้อกฎหมาย
ก็เป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับพืชกระท่อม
แต่ก่อนนั้นเคยเป็นพืชเสพติดให้โทษ
ใครกินใครซื้อใครขายต้องโดนจับนะฮะ
แต่ทีนี้ครับเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ

ต่อไปนี้ใครที่กินใครที่ปลูกหรือจะซื้อขาย

เรียกว่ากระท่อมเสรีฮะเหมือนกัญชาเสรีแหละครับ
แล้วก็ตอนนี้ตลาดออนไลน์ไปจนถึงตลาดสดพื้นบ้านคึกคักกันใหญ่เลยนะฮะ
โอ้โหเขาบอกว่าราคาขายใบกระท่อมมีตั้งแต่กิโลกรัมละสองร้อยบาท
ไปจนถึงหกร้อยบาทเลยทีเดียวฮะ

ถึงแม้ว่าเขาจะมีการปลดล็อกแล้วนะฮะ

ห้ามนำไปผสมเป็นตัวยาสี่คูณร้อย

รวมถึงห้ามขายให้เด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปี

ก็จะทำให้คนที่ถูกจับในคดีเรื่องกระท่อมเนี่ย
ได้รับอิสรภาพถึง หนึ่งพันสามสิบแปด คนทันทีเลยนะครับ

กระท่อมนั้นจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่หรือไม่
เพราะว่าถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นเลิศเลยนะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ
กลับเข้ามาสู่เล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเป็นข่าวที่โลกโซเชียลเขาแชร์กันอยู่
เหตุเพลิงไหม้อาคารสูง สามสิบเจ็ด
ชั้น ซึ่งเป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับอยู่ปากซอยวิภาวดีเก้าอยู่เขตจตุจักรและอีกอย่างหนึ่งเนื่องด้วยเป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างดังนั้นระบบน้ำภายในนะฮะจึงไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่มีแหล่งน้ำอยู่ภายในอาคารด้วยการทำงานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นค่อนข้างจะยากลำบากนะครับโดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลังพลในการที่จะแบกถังดับเพลิงขึ้นไปบนชั้นสามสิบเจ็ดของอาคารและนอกจากกำลังพลของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วคุณผู้ชมนี่ครับ
พระเอกของการดับเพลิงครั้งนี้ นั่นก็คือรถดับเพลิงแบบหอน้ำความสูง เก้าสิบ เมตรสำหรับอาคารที่มีความสูงประมาณ สามสิบ ชั้นนะฮะเห็นแขนยาวๆของเขาไหมฮะเขาปฏิบัติการอย่างไรทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นเพลิงนั้นดับลงได้ดังนั้นวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่สถานีดับเพลิงคลองเตยไปเจอพระเอกคันนี้กันนะครับ
คุณผู้ชมฮะเราได้เห็นปฏิบัติการในขณะที่เกิดเหตุไปแล้วนะครับแต่เพื่อให้เห็นเจ้ารถคันนี้ของจริงวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่ฮะสถานีดับเพลิงที่คลองเตยและคุณผู้ชมเนี่ยข้างหลังข้างในนั้นนะฮะนั่นก็คือเจ้าแขนยาวหรือว่ารถดับเพลิงชนิดหอน้ำที่มีความสูงเกินกว่า เก้าสิบ เมตรนะครับหรือว่าดับเพลิงเขาเรียกว่ารหัสศูนย์หนึ่งนั่นเองเดี๋ยวเขาจะออกปฏิบัติการจำลองปฏิบัติการให้เราได้เห็นว่าเจ้าแขนยาวเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะฮะ
และตอนนี้ผมมาถึงที่สถานที่ที่จำลองแล้วฮะเพื่อให้รถดับเพลิงชนิดหอน้ำหรือว่าแขนยาวของเราสามารถที่จะยืดแขนขึ้นไปบนฟ้าได้นะฮะเดี๋ยวมาดูวิธีการในการตั้งรถคันนี้นะครับ
นะสำหรับคนที่เชี่ยวชาญจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการขับกระเช้า อ๋อ
มีขับกระเช้าสองด้านด้าน บนกับด้านล่างที่อยู่ข้างล่างคนขับกระเช้าครับ
มันมีความจำเป็นแค่ไหนครับที่เราต้องใช้กระเช้าแล้วก็รถหอน้ำขนาดนี้ฮะ
มีความจำเป็นครับเนื่องจากว่าอย่างเช่นสถานีดับเพลิงคลองเตย มีตึกถึงที่สุดในกรุงเทพมหานครครับ
อ่าฮะ สังเกตดูครับรอบๆข้างนี่คือในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ของสถานีดับเพลิงคลองเตยที่ดูแลอยู่ ใช่ครับ ครอบคลุมพื้นที่ตึกสูงแบบนี้
ต้องมีรถประเภทนี้ ท่อนเดียวนี่สูงแค่ไหนแล้วพี่ประเมินจากจากสายตา
ห้าสิบห้า เมตร รถหอน้ำเนี่ยจะเป็นรถหอน้ำที่อยู่บน ห้าสิบห้า เมตร
นะฮะแล้วก็มีหัวฉีดอยู่ด้านนี้ครับหัวฉีดด้านนี้ครับ นะครับหัวฉีดครับ
นี่คือหัวฉีดที่ต่อรถจากข้างล่างขึ้นมา ส่วนมีอันนึงก็คือลักษณะของท่อต่อ
ต่อสายสูบน้ำเมื่อถ้า เกิดว่าเข้าไม่ถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมกับสายสูบน้ำ ครับ
ปั๊มหัวฉีด ปลูกเข้าไปในอาคารที่มีความสูง ครับ
อันนี้คือต่อเข้าไปในอาคารที่ถูกเพลิงไหม้ได้เลย ครับใช่ครับผม

น้ำได้ปล่อยน้ำได้ โอ้โห นี่ฮะ กำลังฉีดน้ำเลยนะครับ มันมีหัวก๊อกหลายแบบใช่ไหมพี่?
เพื่อใช้ประโยชน์ต่างกัน ป้องกันกลุ่มควันลักษณะนี้ถ้าเกิดควันไม้มากๆ
เราสามารถทำเป็นสเปรย์ เป็นเป็นม่านน้ำเหมือนร่ม ครับ
ป้องกันกลุ่มควันและผลักดัน อ่า ครับ

ถ้าเป็นแบบลำตรงแบบนี้ก็สามารถเข้าไปทำลายเจาะ ไฟที่เกิดเหตุต้น อ๋อ

แต่ว่าจริงไม่อยากให้เกิดเพลิงไหม้ที่ไหนเลย

ภารกิจเหล่านี้ถือว่าเสี่ยงภัยจริงนะครับ
อยากจะบอกประชาชนอย่างไรบ้างฮะ

ทุ่มเททั้งกายและใจในการทำหน้าที่เพื่อเขา

และมีเหตุต่างๆ ให้แจ้งเบอร์โทร หนึ่งเก้าเก้า อ่ากรุงเทพมหาน หนึ่งเก้าเก้า
ครครับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร

โอ้โหถึงจุดหมายปลายทางแล้วคุณผู้ชมฮะ
พระเอกเลย ไอ้แขนยาวแต่พระเอกตัวจริง ไอ้แขนยาว
ก็คือพี่เหล่านี้นะฮะที่ทำหน้าที่ในการเป็น

แล้วก็เป็นคนช่วยชีวิตคนนั่นเองฮะ
คุณผู้ชมฮะเห็นแล้วนะครับว่าโอ้โห
ศักยภาพของเจ้าแขนยาวคันนี้เป็นอย่างไร
เพราะว่าผมขึ้นไปพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
แต่ว่าทีนี้ในการใช้งาน
เพื่อดับเพลิงอาคารสูงในกรุงเทพมหานคร
เพียงพอหรือไม่จะมีศักยภาพอย่างไรนะครับ
ดังนั้นเราจะพูดคุยกับท่านรองผู้มนวยการ
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับ
ท่านรองธีรยุทธ์ภูมิพักษ์อยู่กับเราแล้วฮะ

รถแบบนี้มีศักยภาพเพียงพอในการที่จะดับเพลิง
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้หรือไม่ครับ
เพราะว่าจริงแล้วโอ้โหตึกสูงในกรุงเทพอาจจะสูงเกินกว่าเก้าสิบเมตรด้วยซ้ำ

กรณีเพลิงไหม้อาคารสูงอาคารขนาดใหญ่เนี่ย
ระบบดับเพลิงภายในอาคารจะเป็นตัว กำหนดนะครับ
อาคารเนี่ยจะเป็นเหมือนเครื่องจักรตัวหนึ่งนะครับครับ
มีระบบ fire hose มีระบบสปริงเกิลมีระบบน้ำอยู่ในอาคารนะครับ
กรณีที่อาคารสูงเกินกว่าสี่ชั้นเนี่ยนะครับ ครับ

รถกระเช้าหรือรถหอน้ำเนี่ย ก็ใช้ในกรณีที่จำเป็นว่าเกิดเพลิงไหม้
ด้านรอบๆอาคาร นะครับ ด้านในอาคารเนี่ยเราใช้นักดับเพลิง ครับ
เพราะหลักการดับเพลิงอาคารสูงเราจะไม่ใช้รถกระเช้าเข้าไป เข้าไปทำการดับ
เว้นเสียแต่ว่ามันมีพื้นที่มีบริเวณที่จะสามารถดำเนินการได้
ก็ใช้เป็นเหมือนระบบสำรอง
แต่ระบบหลักจริงๆต้องใช้ระบบภายในอาคารทั้งหมดครับในการดับเพลิง
ได้ทราบมาว่ารถแขนยาวแบบนี้คือในกรุงเทพมหานครมีไม่กี่คันใช่ไหมท่านรอง
ซึ่งตัว เก้าสิบ เมตรที่ทางพิธีกรไปดูมาเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เราจัดซื้อมาจำนวนสี่คัน
เราก็พยายามที่จะกระจายไปไว้สี่มุมเมืองเมื่อเกิด เหตุเนี่ยครับ

ถามไปถึงอาคารที่มันสูงเกินกว่าที่เจ้าแขนยาวจะยืดไปถึงได้
ท่านรองมันมีอาคารอื่นเนี่ยโอ้โห อาคารแบบสามร้อยกว่าเมตรนะ
นี่รายงานออกมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีตั้ง สี่ห้า อาคาร
ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ชั้นนะฮะ บางทีเกือบจะถึงร้อยชั้น
อันนี้จะดูแล กันยังไงฮะท่านรองครับ
คือในอาคารเนี่ยนะครับถูกบังคับโดยกฎหมายต้องมี fireman lift ครับ
มีระบบน้ำในอาคาร มีระบบ fire pump มี fire hose ทุกชั้นจะมีสปริงเกิลนะครับ ครับ
มันมีระบบของมันอยู่ทุก อาคารพวกนี้อย่างที่เรียนนักดับเพลิงไปแต่ตัวนะครับครับ
นักดับเพลิงเต็มที่ก็มีหนึ่งหัวฉีด สายส่งน้ำสามสิบเมตร สาย หนึ่งจุดห้า นิ้ว
นิ้ว สามสิบ เมตร นักดับเพลิงหนึ่งคนเนี่ยจะถือขึ้นไปประมาณ สอง
เส้น เพื่อไป ค้ำกับระบบ ในอาคาร แบกขึ้นไปนะฮะ อืม
แล้วจะใช้น้ำในอาคารทั้งหมดครับ เราไม่สามารถลำเลียงน้ำจากข้างล่างได้
เท่ากับว่าที่ผมเรียกว่าโอ้โหเจ้ารถหอน้ำหรือว่ารถแขนยาวเนี่ยเป็นพระเอกแล้ว
แต่จริงแล้วตัวอาคารเองก็คือพระเอกของเขาด้วยในการที่ระงับเหตุดับเพลิง

ท่านรองครับฝากทิ้งท้ายไว้หน่อย
ไกลในการที่จะต้องฝึกซ้อมต้องดูแลตัวเองด้วยหรือว่าหา
ทางหนีไฟสำรวจตรวจสอบอันนี้ท่านรองบอกเป็นเคล็ดลับสั้นๆหน่อยครับ
นะครับเราจะมีการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่
นี่กฎหมายบังคับ แต่ปัญหาปัญหาของเราก็คือ ครับ
ส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนเรามักจะถูกละเลย มักจะละเลยไม่ค่อยไม่ค่อยให้ความสำคัญไม่ค่อยเข้ามาร่วมกิจกรรม เรามีการอ่าใช่
มันมันมีสอง part part ที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการ เรียนรู้การดับเพลิงเบื้องต้นโดยนักดับเพลิงจะเข้าไปอบรมให้
นะครับ part ที่สองก็คือการจำลองสถานการณ์เกิดเหตุเพลิงไหม้และมีการอพยพหนีไฟ
ส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้เกิดจากความประมาทของผู้ใช้อาคาร นะครับ ประมาทเกิดความประมาทเกิดจากเรื่องของระบบไฟฟ้าลัดวงจรถ้าเป็นส่วนใหญ่ ครับ
เราต้องพยายามตรวจสอบก่อนออกจากอาคารสูงเนี่ยก่อนที่ออกจากห้องพักหรือสำนักงานเนี่ย นะครับ ดูให้ดีพวกปลั๊กพวกสวิตช์ต่างๆได้มีการปิด
ใช้งานมานานขาดการบำรุงรักษานะครับ ตู้ควบคุมไฟเหล่านี้เนี่ยนะครับปกติแล้วการออกแบบเนี่ยเขาจะออกแบบว่าไม่ให้ไม่ให้มีการลุกลาม ไม่ให้มีการติดไฟ ไว้
แต่ก็มี ใช่แต่ก็มีบางครั้งบางสถานที่นะครับเอาเอกสารเอาของเอาข้าวของต่าง
เก็บของ ใช่ครับทำเป็นตู้เก็บของ
แล้วพอเกิดไฟฟ้าลัดวงจรที่ตู้รวมไฟเนี่ย
เป็นเรื่องเลยครับ มันลุกลามออก มาข้า อืม

ผ่อนคลายกันหน่อยพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
แต่เที่ยวที่นี่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะต้องเดินขึ้นเขาไปแต่จะได้

จริงสถานที่แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนของประเทศไทย
อยู่ที่ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
นั่นก็คือเขาหินปูนบ้านชมพูนั่นเองนะครับ
จริงแล้วสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญทางธรณีวิทยา
เป็นภูเขาที่มีอายุนับล้านปี
แต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะคือชาวบ้านเขาไปเจอเส้นทางอันซีน
พาเราบุกป่าขึ้นไปดูนี่ฮะหินที่มีใบหน้าคล้ายกับ
บ้างก็ว่าคล้ายลิงพญาวานอนบ้างก็ว่าคล้ายยักษ์
นี่ฮะก้อนใหญ่ตรงนี้นะครับแล้วก็สถานที่แห่งนี้
ยังมีหินที่อยู่ข้างกันบางคนบอกเป็นหินรูปหน้าคน
หรือไม่ก็เป็นหินเทวดานั่นเองนะฮะแต่ขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่า
ตรงนี้ยังเป็นเส้นทางอันซีนเส้นทางที่ยังไม่เปิดเป็นเส้นทางท่องเที่ยว
เพราะอยู่ในระหว่างการสำรวจและการจัดทำเส้นทางให้นักท่องเที่ยว
สามารถที่จะเข้าไปได้คุณผู้ชมอาจจะอดใจอยู่แต่ว่าถามว่า
เมื่อไหร่จะได้ไปเที่ยวที่นี่เขาบอกปลายปีนี้นะครับในช่วงฤดูหนาว
เส้นทางท่องเที่ยวที่บ้านชมพูและจะได้ไปเห็นสิ่งมหัศจรรย์รออดใจสักนิดหนึ่งนะฮะ
เขาจะเปิดให้ท่องเที่ยวได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนแบบนี้เลยตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
รายการเล่าสู่กันฟังจะมาเจอคุณผู้ชมทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาดีสี่โมงครึ่งนะฮะช่วงเย็นวันหยุดสุดสัปดาห์
เรามาเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้ว
ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ